ชมไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยค่ะ
นักโทษในเรือนจำจังหวัดกระบี่ค่ะ
ที่มีการลุกฮือขึ้นประท้วง
เพื่อที่จะให้นำนักโทษที่ป่วยเป็นโควิด
ออกไปรักษานอกเรือนจำ

เป็นการจราจนเมื่อคืนนี้นะคะ
เนี่ยค่ะ ล่าสุดเนี่ยก็ควบคุมสถานการณ์ได้แล้วนะคะ
นี่เป็นช่วง เวลาที่เกิดเหตุการณ์เรียกว่าจลาจลเลยล่ะ
นี่ขนาดดูเห็นไกลยังรู้เลยว่าข้างในหลังคา

ประมาณสักสามทุ่มนะคะที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น

เขาไม่พอใจมาตรการโควิดในเรือนจำ
มีนักโทษติดเชื้อทั้งเรือนจำเลยเกือบทั้งเรือนจำนะคะ
เขาก็เรียกร้องให้เอาคนป่วยออกไปรักษานอกเรือนจำ

เดินทางมาบัญชาการสถานการณ์ด้วยตนเองนะคะ

กองร้อยร่วมกับกำลังอาสาสมัครและเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์กว่า สามร้อย นาย
คือทั้งหมดนี้เอามาปิดล้อมเรือนจำไว้ทั้งหมดเลยใช้กำลังคนเยอะเลยทีเดียวนะคะ
นักโทษกลุ่มที่ก่อจราจนเนี่ยเข้าไปเอาอาวุธมีดเครื่องมือช่างมาเป็นอาวุธค่ะ
ทุบทำลายทรัพย์สินภายในห้องฝึกอาชีพไปถึงจุดนั้นแล้วนะคะ
แล้วก็เขาก็ต้องใช้วิธีการเจรจานะคะเนี่ยค่ะแต่ว่าไม่เป็นผล
นักโทษบางส่วนก็พยายามจะปีนกำแพงเรือนจำออกมา ก็ต้องตรึงกำลังเฝ้ารอบรอบเรือนจำนะคะ
ซึ่งคือรอบเรือนจำก็จะมีเศษข้าวของเครื่องใช้พวกจานพัดลมเศษกระเบื้อง
นักโทษข้างในคว่างออกมาคว่างออกมาตลอดเวลาเลย
ข้างในก็ทุบทำลายเรือนนอนเสียหายไปหนึ่งหลังด้วย คือวุ่นวายเลยค่ะเมื่อคืนนี้นะคะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้ปืนกระสุนยางยิงใส่กลุ่มนักโทษ
ก็ได้รับบาดเจ็บไปสามรายด้วยกันแล้วก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลนะคะ
กลุ่มนักโทษที่ก่อเหตุจลาจลในเรือนจำเนี่ยนะคะก็พยายามจะพังรั้วเข้าไป
ทางฝั่งของผู้ต้องขังหญิงด้วย เจ้าหน้าที่ก็ต้องเคลื่อนย้ายผู้ต้องขังหญิงอีกนะคะ
สองร้อยหกสิบสี่ รายออกจากเรือนจำไปก่อนเพื่อความปลอดภัย
ก็ต้องไปเคลื่อนย้ายผู้ต้องขังหญิงออกอีกนะคะ
ย้ายไปคุมขังที่เรือนจำชั่วคราวที่ตำบลกระบี่น้อยเมืองกระบี่นะคะ
จนกระทั่งช่วงเช้าของวันนี้ค่ะคุณผู้ชมสถานการณ์ค่อยสงบลงหน่อยนะคะ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่บอกว่าทางเรือนจำเนี่ยประสานให้สำนักงานสาธารณสุขกระบี่จัดแพทย์และพยาบาลมาตรวจโควิดให้กับนักโทษแยกตามอาคารเลยค่ะ
ตอนนี้ยังไม่พบผู้ป่วยที่มีอาการหนักนะคะ นี่ค่ะ ก็พอพอเช้าก็สถานการณ์ค่อยๆคลี่คลายลงมาหน่อย
ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมานะคะ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์ล่าสุด
หลังจากที่มีการประชุมร่วมกับผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด
ผู้ บังคับการจังหวัด กระบี่และ ผู้บัญชาการเรือนจำ จังหวัด กระบี่ นะคะ บอ กว่า ตรวจสอบพบกลุ่มนักโทษที่ก่อการจราจนนั้นมีแกนนำหลักอยู่ประมาณ ยี่สิบ คน ความตระหนกของ ผู้ต้องขังที่ มีการแพร่ ระบาดของโค วิดในเรือนจำจังหวัด
เป็นกลุ่มนักโทษคดีอุกชะกันมีโทษสูง มีนักโทษที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์สี่รายนะคะ
ห้องนอนผู้ต้องขังโรงครัวร้านสงเคราะห์ผู้ต้องขังเสียหายบางส่วน
ตอนนี้กำลังเร่งตรวจคัดกรองผู้ต้องขังทั้งเรือนจำที่มีอยู่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน
ตรวจคัดกรองแบบเอ็กซ์เรย์แล้วก็ตรวจแบบ เอ ที เค
ก็ยังไม่สามารถสรุปได้นะคะว่ามีคนติดโควิดเท่าไหร่นะคะ
และถ้าหากผลเป็นบวกก็จะเตรียมสถานที่เรือนจำจังหวัดภูเก็ตรองรับนักโทษที่ติดโควิดไปกักตัว ยี่สิบเอ็ด วัน
เพราะฉะนั้นก็ฝากถึงญาติผู้ต้องขังว่าจะดูแลรักษาพยาบาลให้ดีที่สุดค่ะ
ส่วนใหญ่เราจะคัดสีขาวก่อนนะครับคัดสีขาวออกไปก่อน
ทีนี้ต้องเรียนว่า ในการตรวจ เอ ที เค เนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องดูว่าอาจจะมีการผลเป็นบวกเพิ่มขึ้น
เราก็เตรียม สถานที่ที่ภูเก็ตเป็นหลักแดนแดนหนึ่งที่เรารองรับไว้ที่จะไปกักตัว ยี่สิบเอ็ด วัน
แล้วก็ให้ตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ก็กราบเรียนญาติพี่น้องของผู้ต้องขังด้วยนะครับ
ว่าด้วยความสบายใจนะครับเราก็จะดูแลการรักษาพยาบาลของโรคโควิดอย่างดีที่สุดนะครับ
แล้วก็ ผู้ต้องขังที่จะอยู่ที่ไหนเนี่ยทางเรือนจำจะประกาศอีกทีหนึ่งว่าไปอยู่ที่ไหน ไม่แน่ใจ
ต้องสอบก่อนครับต้องสอบสวนก่อนครับว่า เขา
เขาทำลายทรัพย์สินทางราชการเนี่ยเพราะอะไร
เพราะความไม่เข้าใจในเรื่องการรักษาหรือว่าการตนกจากการแพร่ระบาดของโควิด

ผู้ต้องขังได้รับวัคซีนกันครบทั้งสองเข็มแล้ว
ผมเชื่อว่ามันก็ไม่ไม่มีอาการที่จะเป็นในกลุ่มที่จะ เป็นกลุ่มสีแดงนะครับ
เนี่ยค่ะส่วนบรรยากาศหน้าเรือนจำจังหวัดกระบี่ตอนนี้ก็ยังปิดถนนอยู่นะคะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนตรึงกำลังรักษาความปลอดภัยค่ะ
วันนี้ก็จะสงบกว่าเมื่อวานแล้วค่ะวุ่นเลยนะคะเมื่อคืนนี้นะคะ ครับ